แล้วก็อย่างความสัมพันธ์กับเอมมี่เจ็ดปีแล้วกับฮาวเวิร์ด
ถ้ามันไม่พัฒนาเลยและมันยังอยู่เท่าเดิม

คือจริงมีแฟนแล้วเป็นคนติดแฟนอยากอยู่ด้วยกันทุกวัน
แต่พอมันห่างกันมากขึ้นแล้วการกระทำเขาถ้ามันยังไม่เปลี่ยนอะเรา

ก็บอกเขาแล้วเขาก็บอกเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนโอเค
แล้วก็ยังดูเรื่อยแล้วก็ยังให้อภัยกันต่อไป
ตอนนี้สาบานว่าเราไม่ได้แอบคบกันหรือกิ๊กกัน อ้าวทำไมเสียงอ่อยอะลูก แอบคบกันหรือไม่ได้แอบกิ๊กกัน ไม่ไม่ไม่ได้แอบคบเนาะเลยเนาะ ฮะ ไม่ไม่ไม่ไม่ได้แอบนี่เปิดเผยมากเลยนะจากวันนี้ไปนี่คือเปิดเผยเลยนะคือรู้ทั้งประเทศเลย ไม่ไม่ไม่ได้แอบค่ะ เขาก็ก็คือไม่มีพี่ๆสื่อ เออ อืม

อยู่กันแค่สองคน อืม อะแล้วความสัมพันธ์เรากับฮาวเวิร์ดที่ที่บอก